เอาล่ะช่วงนี้ดูสถานการณ์ต่างประเทศกันหน่อย

เราก็ร่วมทุนกันเซ็นสัญญากับจีนอยู่ดีในเรื่องของ

แต่อินโดนีเซียตอนนี้เขามีการวางศิลาเริกไปเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็เตรียมที่จะเกาะสร้างเรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ
เมื่อวานนี้ค่ะนายโจโควิโดโดประธานาธิบดีของอินโดนีเซีย
ก็เดินทางไปเป็นประธานในพิธีวางศิลาเริก
โครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงเชื่อมกรุงจักรต้ากับเมืองบันดุง
ซึ่งก็ถือเป็นการร่วมทุนระหว่างอินโดนีเซียกับจีนนะคะ
โดยพิธีนั้นจัดขึ้นที่เมืองวาลินีในจังหวัดชวาตะวันตก
ถือเป็นการเริ่มต้นการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูง
เส้นทางแรกของอินโดนีเซียอย่างเป็นทางการแล้วค่ะ
สำหรับรถไฟความเร็วสูงจาการ์ต้าบันดุงนั้น
มีระยะทางรวมอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสองจุดสาม กิโลเมตร
มีสถานีระหว่างเส้นทาง แปด สถานี

ซึ่งผู้นำอินโดนีเซียก็เดินทางมาทำพิธีวางศิลาเริกด้วยค่ะ
โครงการนี้มีมูลค่าอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ
คิดเป็นเงินไทยก็กว่า หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน ล้านบาท
ซึ่งก็เป็นบริษัทร่วมทุนระหว่างกลุ่มบริษัทรัฐวิสาหกิจของอินโดนีเซีย
โดยร้อยละเจ็ดสิบห้าของเงินลงทุนโครงการก่อสร้างก็มาจากธนาคารเพื่อการพัฒนาของจีนนั่นเอง
รายงานยังระบุด้วยนะคะว่าการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงเส้นนี้น่าจะแล้วเสร็จได้ภายใน สาม ปี
โดยมีกำหนดเปิดให้บริการในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อย
ความเร็วสูงสุดคุณอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลย
ซึ่งก็จะสามารถย่นระยะเวลาการเดินทางระหว่างกรุงจาการ์ตากับเมืองบันดุง
จากที่ปกติเดินทางกัน สาม ชั่วโมงเนี่ยเหลือไม่ถึง สี่สิบ นาทีเท่านั้นเอง
อินโดนีเซียเองก็หวังนะคะว่าการพัฒนาระบบโครงสร้างพื้นฐานให้ทันสมัย
แล้วก็เชื่อมโยงเมืองต่างของประเทศที่มีภูมิประเทศเป็นภูเขาแล้วก็กลุ่มเกาะ
จะสามารถช่วยดึงดูดนักลงทุนแล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจในประเทศได้ด้วย
อินโดนีเซียได้ลงนามร่วมทุนสร้างรถไฟความเร็วสูงกับจีนเมื่อตุลาคมปีที่แล้วนี่เองนะคะ
หลังจากที่จีนสามารถเอาชนะญี่ปุ่นในการประมูลโครงการดังกล่าวได้
เพราะว่าจีนตกลงไม่ใช้งบประมาณของรัฐบาลอินโดนีเซียเลย
รวมถึงไม่ต้องให้รัฐบาลอินโดนีเซียรับประกันสินเชื่อด้วย